ดูรุ่นใหญ่หน่อยอันนี้ก็ชื่นใจเหมือนกันนะฮะ
สำหรับนับพวงเชิญยิ้มเพราะว่าอะไรอัปเดตสุขภาพกันหน่อย
ก่อนหน้านี้เราเคยติดตามข่าวนะพวงก็ตามไว้
ก็มีโรคประจำตัวบ้างนู่นนี่เป็นเกาะวันก่อนนะบอก
ปวดเมื่อยไปทั้งตัวเดินเหินลำบาก
แต่ว่าล่าสุดค่ะน้าพวงเปิดใจกับเรือนขวัญคนสวยของเรานะคะ
บอกเลยว่าปีนี้หกสิบสามแล้วแต่ยังเฟี้ยวอยู่นะจ๊ะ
มาหลายโรคก็จริงอายุเยอะขึ้นมันก็มาเป็นแพ็คเก็ตแบบนี้คุณผู้ชม
ไอ้พวกโรคเส้นเลือดอุดตันนี่นะไขมันในเส้นเลือด
บอกโอ้โหต้องดูแลตัวเองอย่างหนักเหมือนกันกว่าจะกลับมาแข็งแรงอารมณ์ดีได้แบบนี้
นอกจากนี้ค่ะน้าพวงก็เล่าถึงนาทีที่ครั้งหนึ่งนี่นะ
พวงคิดว่ามันเฉียดตายสุดในชีวิตแล้ว
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
คืออย่างนี้คุณผู้ชมเขามีงานจ้างสามคนถูกไหม
น้าพวงน้านงน้าโย่งนะฮะก็ปรากฏว่าตัวเองเนี่ยกำลังจะเล่นเล่นอยู่
หายใจไม่ออกส่งเพื่อนสองคนไปรับหน้าคุณผู้ชมไปก่อน
ตัวเองเนี่ยอยู่บนรถฉุกเฉินวีวอวีวอไปนู้นโรงพยาบาล
ถูกต้องอาการตอนนั้นเนี่ยนะน้าพวงบอกว่าหัวใจตีบ
แต่ว่าทีมแพทย์รักษาได้ทันเวลา
นพงศ์บอกว่าวินาทีตอนนั้นนะคุณผู้ชมมันคิดอยู่เหมือนกัน

จากทีมแพทย์ที่แข็งแกร่งที่แบบดูแลน้าพวงเต็มที่แล้ว
ยังมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่น้าพวงยึดถือไว้ในจิตใจด้วยค่ะ
จะเป็นอะไรนั้นไปฟังน้าพวงกันเลยค่ะ
ได้ไปขอพรขอพระหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ไหนหรือเปล่า ให้เราสุขภาพดีให้เราไม่เป็นอะไร โอ้ ละชีวิตของน้าพวงเป็นลิเกมันตั้งแต่เด็กคือเราอยู่กับพ่อแก่เราบูชาพ่อแก่พ่อปู่ฤาษีอะไรเงี้ยน่ะ ค่ะ
นึกไปมั่วหมดแล้วเพราะว่าจิตใจมันว้าวุ่น
ครอบครัวแล้วก็คุณผู้ชมก็ได้สุดท้ายรอดกลับมาได้แข็งแรงแบบนี้นะคะ